ช่วงเช้าวันนี้นะครับก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพนั่นแหละ
นี่ต้องบอกว่าน่าเศร้ามาก
คุณแม่ขี่จักรยานยนต์จะส่งลูกสาวไปโรงเรียน

เลี้ยวออกมาจากซอยเนี่ยเสียหลักล้มแล้วไปไปล้มอยู่แถวใกล้ๆรถเมย์พอดี ศีรษะของน้องเนี่ยคือน้องเนี่ยกระเด็นเข้าไปอยู่ใต้ล้อของรถเมย์ แล้วถูกล้อรถเมย์ทับที่ศีรษะเสียชีวิตคาที่นะครับ อืม ค่ะ
นี่ฮะเหตุการณ์มันรวดเร็วมากนะครับทุกผู้ชมครับ

แล้วนี่จังหวะน้องที่มากับคุณแม่แล้วจักรยานยนต์ล้มตรงนี้
มันจังหวะไม่ดีเลยจริงอะค่ะ
แล้วตัวของน้องเนี่ยถลายเข้าไปใต้ท้องรถเมย์แล้วก็ไปโดนล้อหลังด้านขวานะครับ

ค่ะ
มีรถกระบะคันสีเขียวที่ขับตามท้ายรถจักรยานยนต์มาด้วย
เดี๋ยวขอดูภาพที่เป็นภาพที่ผ่านไปหน่อยตอนที่กระบะสีเขียวผ่านไปหน่อยนะครับ
เพราะว่าทางคุณแม่ของน้องที่ขี่จักรยานยนต์มาเนี่ย
คุณแม่ติดใจว่าเป็นเพราะว่ารถกระบะคันนี้ทำให้เธอเนี่ยเสียหลักล้มหรือเปล่า
ขับไปต่อนะฮะจนชาวบ้านเนี่ยต้องขี่รถไปไล่ตามว่า

นี่ฮะจังหวะนี่เป็นกล้องวงจรปิดในบ้านของชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปากซอยกำนันแม้นห้า วัดสุธารัตนารามหรือว่าวัดน้อยนะครับในแขวงบางขุนเทียนเขตจอมทองกรุงเทพ
โมงเช้าวันนี้นะฮะกล้องวงจรปิดของสำนักงานเขตจอมทอง บันทึกภาพเหตุการณ์ตรงนี้เอาไว้ได้
คุณแม่ที่ขี่จักรยานยนต์มาชื่อนางสาวลักษมีแสงสังอายุสามสิบปีนะครับลูกสาวอายุเจ็ดขวบชื่อน้องมีนานั่งอยู่ด้านหน้าจักรยานยนต์ที่แม่ขี่มานะฮะ
แม่จะพาไปส่งโรงเรียนนะครับตอนที่สวนกันตรงนี้เนี่ย เสียหลักล้มแล้วก็เอียงไปทางด้านรถเมย์พอดีนะครับ
น้องมีนาถูกล้อหลังด้านขวาทับที่ศีรษะนะครับ เสียชีวิตคาที่ส่วนรถเมย์ยังขับต่อไป เดี๋ยวเราตามไปคุยกับคนขับรถเมย์มาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ ไปที่จุดเกิดเหตุ ยังมีคราบเลือด อยู่บนถนนเลยนะฮะเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านี่เอง
คุณวีรยุทธ์ได้ไปที่บ้านของน้องมีนาได้คุยกับคุณแม่ของน้องมีนานะครับ ก็ยังทำใจไม่ได้ฮะยังโศกเศร้าอยู่นี่ฮะคุณลักษมีนะครับ
เธอบอกว่าวันนี้ตอนเช้าเธอจะไปส่งลูกสาวไปโรงเรียน ก็ขี่จักรยานยนต์ไปให้ลูกสาวเนี่ยนั่งอยู่ด้านหน้านะส่วนแม่เนี่ยเป็นคนขี่ พอขี่ออกไปถึงหน้าปากซอยกำนันแม้นห้าจะต้องเลี้ยวขวาอ่าเลี้ยวขวาออกจากซอยนะครับ จากนั้นเนี่ย ทาง แม่ของน้องมีนาบอกว่าคล้ายๆกับมีรถคันหนึ่งขับเบียดมาข้างหลัง จนทำให้เธอเนี่ยเสียหลักแล้ ค่ะ
รถก็ล้ม ตัวเธอกับลูกสาวเนี่ยเอียงไปทางรถเมย์ที่ขับสวนมาพอดี เธอก็รีบ ดึงตัวดีดตัวกลับมาแล้วพยายามดึงลูกสาวให้ออกมาด้วยแต่ไม่ทัน
ล้อหลังของรถเมย์ด้านขวาเนี่ยทับลูกสาวตั้งแต่ช่วงหน้าอกไปถึงศีรษะ คือคุณแม่บอกว่า ลูกสาวเสียชีวิตคาที่เลยคือกะโหลกเนี่ยถูกทับเข้าไปแบบคือสมองกระจายมาอยู่ที่ถนนเลยเธอบอกอย่างนี้นะฮะ แต่ทีนี้คุณแม่ของน้องมีนาบอกว่าที่เธอเสียหลักล้ม เป็นเพราะถูกรถเนี่ยเบียดเข้ามาแน่ๆทำให้เธอเสียหลัก

ขึ้นมันก็ควรจะสวมหมวกกันน็อกเรื่องนี้แม่ของน้องมีนาชี้แจงกับทางคุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเราซ้ายมือนี่น้องมีนานะครับเจ็ดขวบ กำลังน่ารักเลยนะฮะ เด็กผู้หญิงนะครับ คือแม่ของน้องมีนาบอกว่าปกติแล้วลูกสาวเนี่ยจะสวมบ้างไม่สวมบ้าง วันนี้ยอมรับว่าโชคร้ายจริงๆที่ลูกสาวไม่ได้สวมหมวก

คุณเบิร์ตวิรยุทธ์ไปที่อู่รถโดยสารประจำทางนะฮะของรถเมคันที่เกิดเหตุนะครับ
รถคันที่เกิดเหตุก็จอดอยู่ที่อู่นะครับท่านผู้ชมครับ
นะครับคนขับรถเมคันนี้ชื่อนายทองชัยนะฮะอายุหกสิบสองปี
ยืนยันว่าตอนนั้นเนี่ยไม่รู้จริง ว่ารถเนี่ยทับเด็ก
เพราะช่วงเกิดเหตุมีผู้โดยสารเต็มคันรถ

ก็เลยไม่รู้สึกว่ารถเนี่ยไปเหยียบอะไร
ถามว่าเอาแล้วไม่รู้เหรอว่ามีอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มมาเนี่ยอยู่ข้างรถลุงเนี่ย
ลุงแกบอกว่าตอนแกขับเลยจุดเกิดเหตุไปแล้วเนี่ย
ผ่านกระจกหลังเห็นนะว่ามีอุบัติเหตุ

แต่แกไม่รู้ว่ามันมาจากรถแกเอง
แกก็นึกว่าเออเขาคงขี่มาแล้วก็ล้มกันทั่วไป
เฉียวชนกันกับคันอื่นอะไรแบบนี้
ใช่จนมีชาวบ้านเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมา
แล้วมาบอกว่าเนี่ยลุงไปทับเด็กเนี่ยทับหัวเด็กเด็กเสียชีวิตอยู่เนี่ย
ลุงแกบอกแกยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
แต่ว่าไม่รู้จริงว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ลุงไม่ได้หนีลุงก็ไม่รู้ไม่เห็นจริง
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหา
กับทางคนขับรถเมย์นะครับเดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่างก่อน
ช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณวิรยุทธ์ได้คุยกับนี่ฮะรถกระบะคันสีเขียว
ที่อยู่ในคลิปอะอ่ามุมมุมเลยใช่ไหมคะ
อ่าที่ว่าตีคู่มาแล้วอยู่ด้านหลังรถจักรยานยนต์ของแม่น้องมีนา

อ่าแต่อันนี้มันเป็นภาพนิ่งนะต้องดูภาพที่เป็นภาพแบบ
เคลื่อนไหวไปถึงจะรู้ว่ามีการเบียดหรือไม่เบียดอย่างไร
แต่ว่าเราได้คุยกับคนที่ เห็นเหตุการณ์นะฮะ
แล้วก็ คนขับรถเนี่ยเขาแจ้งว่าเขาได้ขับรถผ่านในช่วงเวลาดังกล่าวจริงนะ
แต่เขายืนยันนะครับว่าเขาไม่ได้ขับเบียดหรือชนใคร
อันนี้คนขับรถกระบะที่เขาบอกมาเขาบอกว่าเขาไม่ได้เบียดไม่ได้ชนใครนะครับ
เดี๋ยวทางสอนอบังขุนเทียนก็จะเชิญทุกฝ่ายมาสอบปากคำกันต่อไป
ส่วนร่างของน้องมีนาตอนนี้อยู่ในระหว่างการชนะสูตรตามขั้นตอนนะครับ พรุ่งนี้จะรับศพมาบำเพ็ญกุศลทางศาสนาได้ครับ